คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะคะ

จู่บริเวณนั้นนะคะก็มีรถเมย์

เรียกว่าปอสายห้าสองสองวิ่งระหว่างรังสิตนะคะ
ก็ปรากฏว่าพอขับมาถึงแถวพันทิพย์งามวงวาน

แล้วในนั้นมีผู้โดยสารสักประมาณสามสิบคนนะคะ
ระทึกมากเลยนะคะ ไฟอู้ พ่อน่ากลัวมาก

คนที่เขาถ่ายคลิปบอกต้องหนีค่ะ
แล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ย

ตรงนี้ก็คือบริเวณห้างพันทิพย์พลาซ่า
ถนนงามวงวานขาเข้าอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
รถเมย์ปรับอากาศหรือที่เราเรียกกันว่าปอสาย
วิ่งระหว่างรังสิตอนุสวรีชัยสมรภูมิ

แล้วมันยังลุกลามบานปลายไปติดไฟ
สายไฟฟ้าแล้วก็สายไฟสื่อสารนะคะ

อยู่ใกล้บริเวณนั้นจนได้รับความเสียหายนี่

แล้วตรงนั้นโอ้โหคนพลุกพลาดด้วยนะคะ

ในที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพรถปอคันนี้เนี่ย

และมีถังแก๊สเนี่ยสักประมาณเก้าถัง
ติดอยู่บริเวณบนหลังคาเบื้องต้น

ทุกคนวิ่งหนีลงมาจากรถเมย์ได้ทัน
แต่มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคลิปนี้คลิปนี้เดี๋ยวจะดูนะคะ
เป็นช่วงที่ไฟเริ่มเริ่มไหม้
พลเมืองดีเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี่จังหวะนี้นะคะ

เขาถ่ายคลิปไปด้วยเล่าไปด้วยบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดที่ล้อหลังขวาของรถคันดังกล่าว
หลังจากนั้นก็มีไฟลุกไหม้นั่นแหละค่ะ
บริเวณล้อหลังขวาก่อนเลยแล้วลามไปที่บริเวณใต้ท้องรถ
ก็สอดคล้องกับคำให้การของคุณนัชชาพนุษย์นะคะ
ซึ่งเป็นกระเป๋ารถเมคันดังกล่าวบอกว่า
ขณะจอดรถส่งผู้โดยสารที่หน้าห้างได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดที่ด้านหลัง
พอหันไปดูอีกทีเอ้าไปพบว่ามีเปลวไฟแล้วก็กลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาบริเวณด้านหลังแล้วนะคะ
ก็เลยรีบบอกให้ผู้โดยสารหนีลงมา
นี่ต้องบอกแล้วก็ชื่นชมนะคะสำหรับกระเป๋ารถเมย์สติดีมาก
บอกให้ผู้โดยสารหนีลงมาจากรถตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจสอบ
นี่คือสภาพรถเมย์ปอ
เนี่ยเหลือแต่โครงค่ะ ไฟไหม้หมดเลยนะคะแต่ว่าโชคดีนะคะผู้โดยสารรอด